แต่คราวนี้เป็นศพผู้ชายคนหนึ่ง

แห้งติดกับเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่
แล้วก็สภาพนั่งคุกเข่าอยู่ข้างรถจักรยาน
ยนต์ซึ่งคาดว่าน่าจะไปเกี่ยวยงกับเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าจุดเกิดเหตุนั้นไปพบซองยาเสพติดตกอยู่ด้วยค่ะนะครับตำรวจสพรัฐภูมิที่สงขรา
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก้าแล้วก็ตำรวจกองปราบกองกำกับการ
หกกองบังคับการปราบรามนะนำกำลังเข้าไปตรวจสอบป่าสวนยาง
ริมถนนสายเทคโนวัดใหม่ทุ่งคาที่เกิดเหตุเนี่ยลึกเข้าไป
จากริมถนนเนี่ยอีกสักเจ็ดสิบเมตรได้นะครับไปพบร่างของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
สภาพศพนั้นเริ่มแห้งแล้วหนังติดกระดูกแล้วนะครับ
สภาพศพนั้นมันก็แปลกอยู่เหมือนกันคือเขานั่งคุกเข่าอยู่ข้างรถจักรยานยนต์
ค่ะไม่สวมเสื้อใส่แค่กางเกงยีนสามส่วนตัวเดียวชนะสูตรไปพบรูที่แผ่นหลังด้านซ้าย
แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่ารูนั้นเขาไปโดนอะไรมา
แล้วก็ยังไม่ทราบถึงสาเหตุการตายจากการตรวจสอบรอบรอบจุดเกิดเหตุที่พบศพนั้น
พบเสื้อแขนยาวสีดำถูกถอดทิ้งไว้แล้วก็มีรถจักรยานยนต์
ซูซูกิสแมสสีดำทะเบียนงองูททงททหารห้าเก้าห้าสงขรา
จอดอยู่ข้างศพมีหลอดพลาสติกที่ตัดเป็นท่อนท่อนเหมือนกับเอาไว้ใส่ยาบ้า
แล้วก็ซองใส่ไอซ์ด้วยตกอยู่ข้างรถจำนวนหนึ่ง
อันนี้ครับซองนี้นะฮะตรวจสอบผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คนนี้
ชื่อว่านางรอฟีอะฉางหลางนะฮะมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอรัฐภูมิ
ก็เลยติดต่อไป ทราบว่ารถคันนี้เนี่ยมีนายสุบินลักษะวิทูลอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นญาติขี่ออกไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็คือปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็หายตัวไปก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ตั้งแต่ธันวาคมของปีก่อน
นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นญาติที่เอารถออกไประหว่างที่ตรวจสอบศพอยู่นั้นเนี่ย
ตำรวจได้ประสานแม่ของนายสุบินพร้อมกับญาติให้เดินทางมาดูศพและรถว่าใช่นายสุบินหรือเปล่า
ทุกคนก็ยืนยันว่าเป็นรถที่นายสุบินนั้นใช้เป็นประจำแล้วขับขี่ออกมาจากบ้าน
ในวันที่เกิดเหตุที่หายตัวไป ส่วนศพนั้นมั่นใจว่าเป็นศพของนายสุบิน
แม้ว่ามันจะเป็นหนังหุ้มกระดูกแล้วก็ตามนะครับตำรวจก็ต้องส่งศพไปชนสูตรต่ออีกครั้ง
แล้วก็ไปตรวจดีเอนเอด้วยเพื่อยืนยันตัวบุคคลว่าเป็นนายสุบินจริงหรือเปล่า
เรื่องต้นยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้แล้วก็บ่อแสของคนร้าย
แต่คาดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติด
เนื่องจากว่าหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุนั้นมีทั้งหลอดพลาสติกเอาไว้ใส่ยา
มีซองใส่ไอซ์แล้วประวัติของผู้ตายเองก็ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับยาเสพติดด้วยนะครับ
สำหรับจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดที่พบศพนายประเสริฐบุญชื่นอายุสามสิบสองปี
นายประเสริฐถูกคนร้ายรอบยิงเสียชีวิตคารถจักรยานยนต์
ขณะที่กลับจากการกรีดยางพาราเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นั่นหมายความว่าเนี่ยเป็นศพที่สองแล้วนายประเสริฐนั้นก็เสียชีวิตเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วนายสุบินกับนายประเสริฐก็รู้จักกันและอยู่ในทีมเดียวกันด้วย
ซึ่งผลออกมาว่าศพนั้นเป็นนายสุบินจริงก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ที่ฆ่าทั้งนายประเสริฐแล้วก็นายสุบินแล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ